ข่าวที่คุณตา คุณตายิงเพื่อนบ้านอะ
คุณตายิงเพื่อนบ้านที่ว่ามีปัญหากันเรื่องที่ดิน
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคุณตาเนี่ยชักปืนยิงญาติเสียชีวิตใช่ไหม
เป็นคลิปเป็นคลิปที่คนตายอะ
คนที่ตายไปแล้วเนี่ยถ่ายครับคุณผู้ชม
ถ่ายเอาไว้ถ่ายเอาไว้ก่อนที่จะถูกยิงเสียชีวิตครับ
ไปเลยค่ะ
อะไรเนี่ย ทำไม ฮะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ

แล้วคลิปนี้ผู้ตายเป็นคนถ่าย
ถ้าจะต้องบอกแบบภาษาข่าวบอกคุณผู้ชมครับ
นี่คือคลิปที่ผู้ตายถ่ายเอาไว้ก่อนจะถูกยิงฮะ

แต่มันคือเหตุการณ์ นางวิไลอายุ สี่สิบห้า ปีถ่ายไว้ตั้งแต่นายหวานอายุ
เดินมาโวยวายโวยวายช่วงที่รถบรรทุกเนี่ยนะครับ
เคลื่อนออกจากซอยอัจฉริยประสิทธิ์อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
คือช่วงที่มีปากเสียงกันในหวานชักปืนจากเอวครับ
คุณผู้ชมฮะยิงใส่หกนัด โอ้โห
นางวิไลถูกยิงแล้วเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนสามีและพ่อของสามีได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นย้อนไปเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดคลิปนี้แหละ
คลิปนี้แหละตำรวจบอกว่านำไปประกอบการดำเนินคดีกับนายหวาน
แล้วเพราะเห็นช่วงที่ก่อเหตุอย่างชัดเจนนะครับ
ส่วนในหวานหลังเกิดเหตุวิ่งถือปืนกลับไปบ้าน

คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเมื่อวานน้องเล่าไปนะครับ
แล้วมีคนเข้าไปเจรจาอยู่ประมาณชั่วโมงกว่านะครับ
ล่าสุดในหวานเนี่ยฮะคุณคุณตาคนนี้
คุณตาคนถือปืนเนี่ย ให้การบอกว่า ชักปืนยิงใส่อีกฝ่ายเนื่องจากบันดาลโทสะ คู่กรณีเนี่ย เหยียบย่ำน้ำใจเหยียบ ย่ำน้ำใจ เรื่องอะไร คือรถบรรทุกเนี่ย ไปจ้างมา อืม เหยียบ ย่ำ น้ำใจ
ขนเศษปูนมาถมที่ข้างบ้านถมที่ข้างบ้านนะครับ
ทำให้รู้ว่าบ้านของคุณตาเนี่ยเสียหาย แต่งตั้งทนายสู้แล้วแต่หลักฐานแบบนั้น นะครับไม่รู้ว่าจะยกประเด็นไหนมาต่อสู้เหมือน กันแต่ฟังคุณตาหวาน ก่อนฮะ พอแล้วครับ ผมอายุมากแล้วพอแล้ว ครับผมฝากเรื่องไว้กับทนายหมด

มาทำอะไรตรงเนี้ย ตาหวานแกก็จะไปโวยวายโวยวายทุกครั้งแต่ครั้งนี้รุนแรงที่สุดนะฮะแล้วก็ทางคุณเอกลินก็ยืนยันว่าฝั่งเขาเนี่ยไม่ได้เป็นการเริ่มก่อนแม่หวัดเสียวคดีพิพาทที่ดินพิพาทเรื่องมรดกดอมจำได้ใช่ไหม น้ำแข็งจำได้นะ คือพอศาลมีคำพิพากษาเนี่ยมันเหมือนมันสุดแล้วพค่ะ โอ้โฮเรา รายงาน บ่อยมาก เออจำได้ สิอ มันสุดแล้วคราวนี้แต่ใจมันยังไม่จบอะ เนี่ยครับโอ้หวัดเสียว ใช่ ไม่รู้ จะไปลงเอยยังไงนะค่ะ ใช่ อืม